ตามสถานการณ์โลกแบบนี้เข้าใจเลยหัวอกของครอบครัว
ที่ยังอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ห่วงเหลือเกินแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล
พอเจอสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าบางทีมันติดต่อกันไม่ได้
สัญญาณอินเตอร์เน็ตที่ขาดหายเป็นบางช่วงด้วย
ดังนั้นรัฐบาลไทยเองก็ผนึกกำลังนะคะ
เพื่อที่จะช่วยแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลกลับมาบ้านเราให้ได้เร็วที่สุด
เราไปขีดเส้นใต้เน้นย้ำเรื่องนี้พร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คและท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้เป็นข่าวยืดเยื้อมาแล้วหลายวัน
ในช่วงเวลาขีดเส้นใต้ผมพยายามจะสรุปรวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญ ทั้งเรื่องที่คุณบุ๊กคุณน้ำแข็งรายงานไปแล้วเมื่อสักครู่
เอาว่าเช่น ยอดคนตาย ยอดคนเจ็บ ยอดคนตายยอดคนเจ็บยังนิ่งอยู่ที่ สิบสองศพคนตาย บาดเจ็บเนี่ย ยังอยู่ที่เก้าราย
ตอนนี้กำลังเร่งช่วยเหลือคนไทยเจ็ดสิบหกราย ที่อยู่ในพื้นที่สู้รบให้ปลอดภัยนี่เรื่องนี้สำคัญ เพราะอยู่ในพื้นที่สู้รบ
ส่วนประเด็นที่ คนไทยไปทำงานอยากกลับหรือไม่อยากกลับ
เพราะกลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ยไปใหม่จะหางานทำไม่ได้
เมื่อกี้ตัวเลขที่คุณน้ำแข็งรายงาน
คือคนที่อยากกลับ
ล่าสุดแรงงานไทยแจ้งขอกลับ อย่างที่บอกแล้วนับพันคนซึ่งมากกว่ามากกว่ามากกว่า สองพัน แล้ว
ชุดแรกเนี่ยจะมาถึงเมืองไทยวันที่สิบสองตุลา
ส่วนข้อกังวลว่าแล้วคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ล่าสุดเป็นยังไง
ตอนนี้ทางการไทยกำลังเร่งเจรจาเพื่อให้ปล่อยตัว สิบเอ็ด ตัวประกันอยู่
กำลังเร่งอยู่ครับ ล่าสุดเนี่ยนายกสั่งทูตไทยให้ประสานกับทูตปาเลสไตน์
และมิตรประเทศให้ร่วมกันเจรจา ทีนี้เมื่ออยากจะกลับมาแล้วเนี่ย
ถามว่าความพร้อม ของทางการไทย ที่จะรับคนไทยกลับมาเป็นยังไง
รัฐมนตรีกลาโหมสุทินคลังแสงยืนยันว่า กองทัพอากาศ พร้อม และสแตนบายอยู่
กองทัพอากาศเขามีประสบการณ์ในต่างแดนค่อนข้างมากนะครับ
เรื่องไปขนคนไทยกลับเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่เช่น
กรณีที่ ผู้ป่วยหนัก กรณีของผู้บาดเจ็บมาก
อันนี้ ต้อง ต้องละเอียดและลึกซึ้งมากต้องระมัดระวัง
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเอาเถอะให้สบายใจว่ากองทัพอากาศของเรา
เขาพร้อมและสแตนบาย ปัญหาเรื่องผู้เสียชีวิต จะกลับมาเมืองไทย
เอาศพกลับมา อันนี้เครื่องบินของทอ
เขาก็มีความพร้อมในการลำเลียงศพกลับมา ท่านที่เป็นญาติก็ไม่ต้องห่วง
พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผบทอยืนยันว่า
เครื่องบินทอมีความพร้อมในการลำเลียงศพ
ถัดมา ถามว่าทางการอิสราเอลเนี่ยเขาดูแลช่วยเหลือคนไทยยังไงบ้าง
อิสราเอลจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องแรงงานไทย

คนที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย คือนางออน่าซากิฟ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยบอกว่า
ขอให้คนไทยมั่นใจว่าพวกเขาจะได้รับการดูแลได้รับการรักษาและปกป้อง
เช่นเดียวกับประชาชนอิสราเอลอย่างเท่าเทียมกัน
นี่ ก็แปลว่าอิสราเอลเขา พร้อมจะดูแล คนของเราอย่างเต็มที่
มีอะไรที่เป็นประเด็นที่ควรรู้อีกเกี่ยวกับเรื่องคนไทยไปทำงานที่นั่น
ตัวเลขที่เรารู้ก็คือว่ามีคนไทยไปทำงานอยู่เกือบสามหมื่น
เกือบสามหมื่นตัวเลขนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
แต่ว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจ เฉพาะเชียงรายจังหวัดเดียวเนี่ย
มีคนไปทำงาน สองพัน กว่าคน
แล้วใน สองพัน กว่าคนเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบสองคน
ไปทำงานอยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอล
ทางตอนใต้ของอิสราเอลก็แปลว่าอยู่ใกล้กับปาเลสไตน์
ซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายจากการสู้รบ
กับเจ็ดสิบสองคนเนี่ยน่าห่วงครับ
จะต้องเรียกเร่งช่วยเหลือให้ออกมาจากพื้นที่อันตราย

กระทรวงแรงงานเนี่ย คุณพิพัฒน์
ประกาศว่าได้ตั้งศูนย์ช่วยแรงงานแล้ว
ศูนย์ที่ว่านี้คือศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์สู้รบในอิสราเอล
วิธีการทำงานของศูนย์ก็คือ รับข้อมูลและประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเร่งการช่วยเหลือแรงงานไทยทุกคนอย่างรวดเร็วที่สุด
ส่วนสิทธิประโยชน์แรงงานไทยเป็นยังไง
เมื่อสักครู่ คุณบุ๊กได้รายงานไปแล้วว่า
เฉพาะแรงงานไทยที่เป็นสมาชิก กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนที่ไปทำงานในต่างประเทศเนี่ย
จะแยกเป็นกรณีกรณี กรณีที่ประสบภัยสงครามภัยธรรมชาติโรคระบาด
อันนี้เอาไปก่อนคนละหมื่นห้า คนที่ไปเสียชีวิตในต่างประเทศรับไปก่อนสี่หมื่น
ถ้าเจ็บป่วยบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพจะได้สามหมื่นอันนี้เฉพาะเงินจากกองทุน ไม่เกี่ยวกับเงินส่วนอื่นครับ
ทีนี้ประเด็นที่คนไทยควรจะตั้งรับ คือ ประเด็นเกี่ยวกับ จะกระทบกับเศรษฐกิจไหม
สงครามดันราคาทองกับน้ำมันขยับกระทรวงพลังงานพร้อมตั้งรับยืดเยื้ออันนี้สำคัญ
สิ่งที่น่าจับตามาตามมาคือราคาน้ำมันโลกมันจะประผันผวนและปรับตัวสูงขึ้นไหม
แต่ผมฟังล่าสุด คุณประเสริฐสินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงานท่านว่า สถานการณ์มันจะไม่ยืดเยื้อนานกว่าสองเดือน
ถ้าไม่นานกว่าสองเดือนเนี่ยเรามีน้ำมันสำรองไว้พอครับ
คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางแล้วตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกพลังงานน้ำมันใหญ่ของโลก
อีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูล อันนี้ฟังเอาไว้ก็จะได้ไม่กังวลมาก
ปตทครับ ปตทไม่ห่วงสงครามอิสราเอลยันคนไทยมีน้ำมันใช้เพียงพอ
คุณอัตภพลเริกพิบูลผู้ว่าปตทบอกว่า
ในส่วนของปตท.ถ้าหากเหตุการณ์ไม่ได้ยืดเยื้อ หรือขยายวงกว้างออกไป จากที่เป็นอยู่ก็ถือว่าไม่น่าจะต้องเป็นห่วงแต่อย่างใด
ซึ่งปตท.มีการเตรียมความพร้อมในการจัดหาและบริการ จัดพลังงานเพราะมีโครงสร้างพื้นฐานในการสำรองพลังงานเพียงพอต่อในประเทศทั้งน้ำมันและก๊าซ
ดังนั้น ประชาชนไม่ต้องกังวลและยืนยันว่า เรายังมีพลังงานใช้เพียงพอ
อันนี้ก็ ก็ถือว่าโล่งและสบายใจไปในระดับหนึ่ง
อีกประเด็นที่ตั้งข้อสังเกต ผมเนี่ยอยู่กับข่าวเรื่อง ข่าวสงครามแบบนี้มาหลายครั้งนาน
เราจะพบว่าเออ มาถึงคราวนี้เนี่ย เทคโนโลยี มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ถ้าเน็ตสัญญาณดีสามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลาคลายกังวลไปเยอะครับ
แต่ก่อนเนี่ยต้องไปพึ่งพาว่า
กระทรวงต่างประเทศจะเป็นศูนย์กลางประสานงานให้
กระทรวงแรงงานเป็นศูนย์กลางประสานงานให้
พ่อลูกผัวเมียจะได้คุยกันก็ลำบาก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็โทรศัพท์พูดคุยกัน
วีดีโอคอลพูดคุยกัน
ฉะนั้นเน็ตบ้านเราเนี่ยไม่มีปัญหา
แต่ว่าเน็ตในอิสราเอลประเทศเขาอย่างนั้นก็คงมีปัญหาบ้าง
ถ้าใช้กันมากแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย การได้พูดคุยกัน
ได้เห็นหน้าเห็นตากัน ก็น่าจะทำให้ความเครียดเนี่ยมันลดน้อยถอยลง
กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงแรงงานก็ควรจะใช้เทคโนโลยี
อย่างที่ว่านี้ ให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญ รวมศูนย์ข้อมูลครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยฟังฟังดูศูนย์ข้อมูลยังไม่ค่อยตรงกัน
ระหว่างหน่วยราชการด้วยกันระหว่างกระทรวงต่างประเทศ
ระหว่างกระทรวงแรงงาน ต้องมีข้อมูลที่เป็นชุดเดียวกันให้ได้
ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกเมียเขาเขาจะได้รู้
ฉะนั้นนี่คือขีดเส้นใต้ที่พยายามจะอัปเดตให้ท่านได้รู้
และหลังจากนี้ไปก็ข่าวที่ว่านี้ก็จะเป็นข่าวไปอย่างต่อเนื่อง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ